เรื่องนี้ก็กลายมาเป็นประเด็นในโลกโซเชียลเหมือนกัน
เพราะว่ามีคนเขาเอาคลิปมาเผยแพร่
มันเป็นคลิปลักษณะของการมีเพศสัมพันธ์กันนะคุณผู้ชม

มันเกิดขึ้นในสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเรา

ใช่ฮะเนี่ยมันก่อนจะคลิปนะเนี่ยสองคนเนี่ยชายหญิงเขามานั่งดูบรรยากาศของวังน้ำเขียวสวยงามเลยนะ
แต่เปลี่ยนชื่อวังน้ำเขียวเป็นวังน้ำ จุด จุดจุด
และหลังจากนั้นมันก็เป็นคลิปที่สองคนนี้จูงมือกันเข้ารถบ้าน
รถบ้านจอดอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะแล้วมันมีทั้งหมดประมาณสามคลิปคลิปละประมาณ สามสี่ นาทีเนี่ยแหละค่ะ
เรามาให้คุณผู้ชมดูไม่ได้เลยดูได้แค่นี้พอเป็นภาพนิ่งด้วยนะฮะ
ค่ะแล้วทีนี้นักข่าวของเราก็เลยสอบถามทางประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียวไง
เพราะเอาตรงนะอย่างนี้ผู้ประกอบการเขาก็ฮึ่มเหมือนกัน

นี่คือคุณพงเทพมาลาชาสิงค่ะ
แล้วบอกเลยว่าคลิปแบบนี้ที่มันหลุดออกมามันไม่เหมาะสม

เพราะว่ามันทำให้ภาพลักษณ์ของอำเภอเสียหาย
ใช่เหมือนคุณทำคอนเทนต์นะมีเพศสัมพันธ์อะไรกัน
แล้วคุณดันเอาชื่อของพื้นที่วังน้ำเขียวไปเปลี่ยนชื่อ
จนเป็นวังน้ำอะไรต่างนานามันเสียหายต่ออำเภอจริงนะ
ใช่ค่ะแล้วแน่นอนค่ะทั้งเจ้าของรีสอร์ทผู้ประกอบการโรงแรมอะไร
ไม่พอใจกับการทำแบบนี้แล้วก็อยากให้หน่วยงานเนี่ย
เอาผิดกับกลุ่มคนที่ทำแบบนี้ให้ถึงที่สุดเลย
เดี๋ยวลองฟังเสียงประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยววังน้ำเขียวหน่อยค่ะ
ครับ ที่พักแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียวในการทำอ่า

เห็นด้วยกับวิธีการกระทำแบบนี้นะครับ

เราไม่มีความต้องการหรือ
มี สนับสนุนการทำกิจกรรมเช่นนั้นนะครับ
โอ้ เนี่ย อืม โอ้โห มาจัดกิจกรรมทางเพศกันแบบนั้น
คอนเทนต์กันแบบนี้แล้วก็มาเสียพื้นที่
เสียชื่อของอำเภอเขานะฮะ ใช่ค่ะ

ใช่คืออย่างที่บอกว่าจริงพื้นที่ตรงนี้
เขาก็อยากให้รักษาให้มันเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร

ทีนี้ทางด้านผู้อำกับสพวังน้ำเขียวเนี่ยนะคะ
สั่งให้ชุดสืบไปลงตรวจสอบ
เจ้าของรีสอร์ทนั้นยืนยันเลยนะว่า
เจ้าของรีสอร์ทไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการถ่ายคลิปไม่ได้สนับสนุนด้วยเลย

ตอนนี้ก็รายงานไปที่ผู้บังคับบัญชาแล้ว

ว่าคนถ่ายคลิปเป็นใครเอาคลิปมาเผยแพร่
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้มันก็ผิดแน่นอนอยู่ แล้ว อืมและอย่างเราขออนุญาตที่จะไม่เสนอภาพของรีสอร์ทแห่งนี้ด้วยนะ เพราะว่ารีสอร์ทเขาไม่รู้เรื่องนะนะฮะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดกันไปหมด อืมตอนนี้ ได้รับผลกระทบไปทั้งอำเภอเลยเขาบอกว่า ค่ะ โอ้ จะได้รับผล กระทบ ใช่ ค่ะ
แย่มากเลยมีคลิปแบบนี้นะครับอย่าสร้างคอนเทนต์ที่มันทำความเสื่อมเสีย